เมื่อวานทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งโต๊ะเลยคุณ

หรือปลอมด้วยเครื่องเหล่านี้ ครับ แบ่งเป็นสองแบบก่อนที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า หนึ่งกับสองต้องใช้เครื่องแบบนี้ตรวจ เออ แต่เอาเป็นว่าถ้าเราคนซื้อทั่วไปเราจะ

แต่ว่าเรามาแนะก่อนว่ากองสลาก
เขาเอาเครื่องเหล่านี้มาพิสูจน์ว่าสลากไหนจริง

ผมให้ทั้งสองท่านเล่าไล่เลียงไป
ว่าท่านพลตรีฉลองรัฐว่ายังไงบ้าง
คือวันนี้นะคะทีมข่าวของเราเตรียมไว้

ยืมเข้ามา ยืมเข้ามา ยืมเข้ามา
คือแบบของจริงและของปลอม

ผมขออนุญาตยกสลากขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูก่อน

ให้ทายไว้ในใจค่ะตอนนี้อันไหนจริงอันไหนปลอม
นะคะ ไม่เข้าเครื่อง ขณะที่ยังไม่เข้าเครื่อง

ค่ะ เขาบอกให้สัมผัสกระดาษ

เขาบอกว่าของปลอมลักษณะจะคล้ายกันมาก

ยังยังไม่ได้ทดสอบนะคะส่วนของจริง
แม้ว่าจะบางสัมผัสจะคล้ายกัน
แต่ถ้าลองฉีกดูโอ้ยฉีกยากมาก
เพราะว่าเป็นกระดาษพิเศษที่กองสลากเขานำเข้ามา

พลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงาน
ลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว

ก็พลตรีฉลองรัฐนะคะก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ
รูปบริเวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล

เมื่อผลปรากฏว่าหมึกไม่เลอะไม่จาง

จะใช้วิธีการสแกนตกแต่งสลากในคอมพิวเตอร์
ซึ่งการตรวจสอบยังสามารถทำได้อีกหลายวิธี
อย่างเช่น การยกสลากขึ้นหาแสงเพื่อดูลายน้ำรูปนกวายุพัก

สังเกตด้วยตาเปล่าหมายถึงว่าเราไม่มีเครื่องแบบนี้
ถูกที่บ้านไม่มีแบบนี้ไม่เป็นไรทำตาม

เดี๋ยวฮะกำลัง นกอยู่แถวนี้ไม่ใช่
นกวายุพักเป็นสัญลักษณ์ของกองสลากเลย

ดังนั้นเห็นชัดเห็นชัดครับคุณ

แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะคะ
ก็คือที่หมายเลขบาร์โค้ดบนสลาก
ถ้าเป็นสลากจริงหมายเลขแต่ละฉบับจะไม่ซ้ำกันค่ะ ครับ
ต่อไปจับที่เนื้อกระดาษ

เขาจะเป็นเนื้อแบบพิเศษถ้าเป็นของจริงก็จะดูมีความ
อยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างนี้ค่ะต้อง ลองจับบ่อยๆดูนะคะครับ

เดี๋ยวส่องที่แสงแก๊ไลท์เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง

อีกรูปแบบของการปลอมสลากินแบ่งรัฐบาลคือปลอมเฉพาะตัวเลข
ดังนั้นต้องใช้วิธีส่องกล้องหรือแว่นขยาย
เพื่อดูระยะห่างความสูงต่ำของตัวเลขตัวอักษร
และตรวจร่องรอยการขูดขีดมีการขูดค่าลบทิ้งอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือรูปแบบของการปลอมแปลงเอกสารที่มีก่อนหน้านี้
ก็คือการปลอมแปลงเพื่อที่จะไปขึ้นเงิน
นะครับฟังเสียงพลตรีฉลองรัฐออกมาซะหน่อยฮะ
รูปแบบการปลอมแปลงเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ
ก็คือสลากที่เราพบเนี่ยสลากคือคือการสลากแก้ตัวเลขนะครับ

นะครับเพราะว่าจะเป็นการเอาตัวเลขมาติด
นะครับตัวเลขมันติดเปลี่ยนนะ
แล้วมาขึ้นเงินรางวัลก็ถูกตรวจจับไปได้ทุกรายนะครับ
สลากที่ปลอมขึ้นทั้งฉบับเนี่ยหายไปประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ทางเจ้าที่ตำรวจกองปราบ
ก็สืบกันจนพบแหล่งผลิตนะครับแล้วก็จับ ยึดเครื่องพิมพ์ได้
ขณะนี้ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ใน
ยังถูกลงทันอยู่ที่ยังอยู่ถูกจำคุกอยู่